งาช้างที่แบบว่าใหญ่ยาวแล้วมันหักไง

ลองดูเรื่องราวนี้กันหน่อยครับ

ยาวใหญ่โค้งนี้เลยนะ
นี่คือส่วนที่หักครับ
งาช้างจริงเลยฮะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเรียกมันว่างากระเด็น

เป็นงาของพลายปู่ขืออายุหกสิบสามปี
เป็นช้างคู่บรมีของคุณชูชาติกรมาพิจิตร
ผู้ก่อตั้งปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่

วัดความยาวมันหน่อยดิเท่าไหร่อะร้อยเก้า

เป็นไงเป็นเมตรนะเป็นเมตรกว่านะเออร้อยเก้าเซนติเมตร

โอ้โหเอาเอาวัดให้หมดทั้งความกว้างความยาวอะไรยังไง

ถือว่าเป็นช้างผู้นำพูดง่ายจ่าโขลงจะเดินนำช้างตัวอื่นทุกครั้ง
ช่วงเช้าของวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์

ในขณะที่ควานช้างกำลังทำความสะอาดไปเจองาที่มันหักกระเด็นตกอยู่ไง
คาดว่าน่าจะเกิดจากที่ ช้างผู้นำหรือจ่าโขงก็คือช้าง ช้างปู่ขื่อเนี่ยนะพลายปู่ขื่อเนี่ย
ไปเล่นกับไม้เล่นกับต้นไม้น่ะแล้วไปถูกของแข็งเข้า
ก็เลยเหมือนกับว่าไปชนหรือเดินไปขัดไม้อะไรอย่างนี้ด้วยงาเขาอะ
ก็เลยทำให้หักนี่คุณดูดิยังหักอยู่เลยป่ะโอ้อย่างนั้นอะ
แล้วลองวัดความยาวดูอย่างที่ผมบอกไป หนึ่งร้อยเก้าเซนติเมตรหนักสิบกิโลกรัม
เรื่องแบบนี้นะคนที่มีความเชื่อนะเขาบอกว่า นี่ถือว่าเป็นเรื่องดีครับคุณชิสา
คือทางปางช้างแม่สาบอกว่านานจะเจอกับเรื่องราวแบบนี้กับงากระเด็น
เขาบอกว่างาแบบนี้ถือว่าเป็นงาครอบจักรวาล
หมายถึงว่า งาที่มันอ้อมเข้าหากันไงมันเหมือนกับเป็นวงกลมโค้งอ้อมเข้าหากัน
งากระเด็นหรืองากำจัดงาที่แตกหักออกมาจากช้างที่ยังมีชีวิตอยู่
ถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก ตามความเชื่อโบราณนะฮะถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บรรดาเซียนพระ
ยกให้เป็นที่สุดของที่สุดที่สุดของที่สุดที่สุดที่สุดของพี่แจ้อัลบั้มที่
ไม่เกี่ยวอะไรกับพี่แจ้เลยงานนี้เกี่ยวกับช้างนี่แหละเออเป็นเครื่องราง
เป็นเครื่องรางที่ถือว่าเป็นที่สุดในบรรดางาช้างเขาว่าอย่างนั้น
แล้วก็เป็นบรรดาเครื่องรางที่ช่วยช่วยเสริมเสน่ห์เสริมเมตตาเสริมพลังบารมีต่างนะ
เขาก็เชื่อว่าถ้าใครมีไว้ครอบครองก็จะเสริมตามที่คุณชิสาบอกนั่นแหละ
ใช่แต่ไม่จำเป็นจะต้องพกงาช้างทั้งท่อน อ่าไม่ต้อง
บางคนเขานำไปแกะสลักเป็นพระเครื่องก็ว่ากันไป เขาจะทำลักษณะแบบนั้น
นั่นแหละแล้วก็บอกว่านี่คืองากระเด็น ใครจะพกงาช้างยาวไปเป็นท่อน
จะเดินไปไหนมาไหนพกงาช้างไปด้วย
ไม่มีนะ ไม่มีใครพกแบบนั้นนะ แต่ ไม่มี ครับ